เสียแป้งนาโนตค่ะคุณผู้ชม

พี่พี่ไปสองวันนึกว่ากลับมาเออพี่เบิร์ต

ตั้งแต่เท่าไหร่อะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาที่ผ่านมานี้ใช่ไหม
แล้วจนถึงวันนี้คุณผู้ชม

คันที่หนอนขับพาเสียแป้งหนี

ตำบลเดียวกันกับบ้านหนอนทุ่งลานนั่นแหละ

คลุมผ้าใบอยู่ใต้ถุนบ้านร้าง
ในซอยสี่ตำบลตำนานอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
แล้วรถคันนี้นี่แหละที่หนอนพาเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาล
เราไปถามเจ้าของบ้านคุณป้าปรานีค่ะ
เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดิมของพ่อนะ
แต่ว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วไม่มีคนอยู่มาสักสิบปีได้แล้วแหละ
นานป้าถึงจะมาดูครั้งหนึ่งรอบบ้าน

เขาก็จะเอาวัวมามาผูกไว้มาเลี้ยงไว้
ญาติบอกว่าเห็นรถคันหนึ่งมาจอดคลุมผ้าใบอยู่ใต้ถุนบ้าน
ทีนี้ก็เลยมาตรวจสอบดูเอ้าเอ๊ะมันจะใช่รถในข่าวหรือเปล่า

ทีนี้ดูสิ
ว่ารถมาจอดทิ้งไว้ในรถมีอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เจอเอกสารหลักฐานอะไรนะคะ
ป้ายทะเบียนนี้มันก็ถูกสวม
ป้ายทะเบียนจริงเนี่ยคือขอไข่มมหนึ่งสามห้าเก้าสงขลา
แล้วเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็ไปเก็บรายละเอียดต่าง
เดี๋ยวก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะคะ

เป็นบ้านของ นายวีรชัยหนูด้วงเป็นเจ้าหน้าที่ราชธรรม
ที่เข้ามอบตัวเมื่อวันเสาร์เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา

แต่จะเกี่ยวข้องกับรถนี้ที่เอามาจอดไหมตำรวจก็จะเร่งสืบต่อนะคะ
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเพื่อนของในหนอนเนี่ยนะ
เป็นคนพาในหนอนขับรถเก๋งมาซ่อนไว้ใต้ถุนบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนในหนอนคนนั้นน่ะคือเพื่อนชื่ออะไรกันแน่
ค่อยเก็บข้อมูลไปเรื่อยคุณผู้ชม

เสียแป้งจับตัวยังไม่ได้สักทีนะ
ยิ่งนานยิ่งเลือนลางนะ